ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงของวัยหนุ่มสาวฝันของเราทุกคนจะเป็นฝันที่มีไว้เพื่อตัวเอง
แต่เมื่อชีวิตเดินทางสู่วัยชะลาฝันนั้นอาจจะไม่ใช่การทำเพื่อตัวเองอีกต่อไป
เพราะเราอาจจะรู้แล้วว่าชีวิตจะมีความหมายเมื่อลมหายใจนี้มีคุณค่าต่อคนที่เรารัก
เราไปชมเรื่องราวทั้งหมดนี้พร้อมกันครับ
ตอนนี้ชีวิตลุงก็ใกล้จะเจ็ดสิบแล้ว

เป็นห่วงอนาคตของครอบครัวนี่แหละ

จะมีเงินพาเมียไปหาหมอไหม
แล้วจะมีเงินพาหลานให้เรียนสูงได้หรือเปล่า

ก็อยากให้เมียกับหลานสองคนให้มีความสุขก็พอใจแล้ว

แล้วก็อยู่กับหลานอีกสองคน

เป็นลูกของลูกชายคนเล็ก
เขามาทิ้งไว้ให้พ่อแม่เขาแยกทางกัน
ทุกวันนี้ผมก็หากินไปหลายอย่าง

งานไหนที่พอเราได้ตังค์เราก็ต้องเอา
บางคนก็มองเห็นว่าเราอายุมากเขาก็ไม่จ้างไง

เราก็ต้องหันเหวิถีชีวิตของเรา

ปลามันจะขึ้นเราก็เออหาปลาขายมั่ง
เวลาหน้าแรงมาเนี่ยหนูนามันก็เยอะ
ไปหาหนูผมก็ไปประมาณบ่ายสองหรือบ่ายสามโมงเย็น

ตีห้าก็ออกไปเก็บบ่วงมาอีกทีนึง

หนูก็จะตามไปช่วยหาปลาไปกับน้องอิมค่ะ
ไปถึงแล้วก็โยนไข่ลงให้ปู่ค่ะ
ให้ปู่เขาเอาปลายปลายข่ายมามัดกับหญ้าริมริมขอบค่ะ
แล้วก็ขายต่อไปเรื่อยค่ะ
นอกจากหาปลาหนูก็ไปช่วยปู่ดักหนูด้วย
วิธีการดักหนูก็ทำบ่วงให้เป็นวงกลม
แล้วก็ยืดมาเสียบกับไม้ แล้วก็ปักไปที่ดิน
พอลุงก็หาปลามาได้ก็มาทำเกล็ดทำขี้ทำอะไร
ตัวไหนเน่าฉันก็เลือกออก
เวลานั้นทำเสร็จแล้วก็จะได้เอาตัวดีนะจะได้ให้เขาไปขาย
ส่วนหนูก็ช่วยขูดเกล็ดค่ะ
หนูก็ช่วยเอาน้ำล้างปลาซาวปลาใส่น้ำสะอาด

แล้วก็จะชั่งใส่ถุงไป
หลานเอาขี่จักรยานไปขายกันสองคน
เวลาหนูไปขายปลาหนูก็จะขี่จักรยานไปกับพี่เอ๋ย
หนูก็จะร้องขายว่าเอาปลาไหมคะปลาสดๆถุงละยี่สิบบาทค่ะ
หนูเป็นครูธุรการค่ะ อยู่โรงเรียนวัดหนองกอย

เขาจะมาขายของอยู่ที่หน้าบ้านของครูกวาง

ส่วนมากน้องอิมน้องเอ๋ยก็จะมาเย็นแล้วค่ะ
ครูก็จะช่วยซื้อครูจะช่วยเหมา

น้องจะได้ไม่ต้องไปไหนมืดอีกอะค่ะ

ที่ลุงให้หลานสองคนไปขายปลาเนี่ย

ถ้าปู่เป็นอะไรไปจะได้มีปัญญาหากินได้
มันจะได้รู้จะค้าจะขายเอาตัวรอดได้
ผมก็ห่วงห่วงแฟนผมนั่นแหละ
เพราะว่าแกเดินไปไหนไม่ได้
แต่ก่อนร่างกายแข็งแรงดีอยู่
พอต่อมาสามปีที่แล้วก็เดินขาก็ปวด

หมอบอกว่าสงสัยหัวเข่าจะเสื่อม
จะไปไหนก็ไปไม่ได้อยู่แต่บ้าน
ไปหาทำงานทำการอะไรอย่างแต่ก่อนก็ไปไม่ได้
จะไปไหนทีก็คานบ้างทั้งนั้นก็หาไม้มาเท้าเดิน
บางทีเดินมาได้ครึ่งกลางโอ้ยอย่างเงี้ย
ผมเป็นห่วงมากที่สุดคือกลัวล้ม
ถ้าปล่อยล้มนี่อัมพฤกษ์อัมพาตรบกวนแน่
ถ้าหากเขาเป็นอะไรไปนี่ผมก็ต้องดิ้นยิ่งกว่านี้อีก
จะต้องประคับประคองให้มากที่สุด

ลำบากก็ต้องสู้ต้องทน
แต่ผมก็ไม่รู้นะอนาคตผมจะไปแค่ไหน

ชีวิตผมตอนนี้มันก็หกสิบหกแล้ว
ถ้าหลานจบปริญญาตรีโอ้โหผมอีก เจ็ดสิบแปดสิบปีแล้วมั้งนะ

สงสารปู่ค่ะ ปู่เขาแก่แล้วอะค่ะ
กลัวปู่เขาจะแบบไม่ไหวค่ะ
หนูคิดว่าหนูเป็นภาระเขามากกว่า
หนูอยากจะช่วยปู่แบ่งเบาภาระให้ปู่ค่ะ
หนูจะยอมเหนื่อยทุกอย่างค่ะเพื่อช่วยปู่ไม่ให้เหนื่อยมากขึ้นนะ
หนูรักปู่รักย่ารักพี่เอ๋ยขนาดนี้เลย
ถ้าหากว่ามีเงินสักก้อนหนึ่งนะผมจะไปซื้อเครื่องสเล้ง
เวลาเราหาปูหาปลาหาผักมาเราก็ขี่ขายดีกับมอเตอร์ไซค์ที่มันกว้าง
ก็เคยคิดไว้นะหลานสองคนเนี่ยถ้าเข้าเรียนได้เอ่ยรู้ว่าศึกหัวมันจะดีหน่อย
กว่าจะให้เขาสอบมาให้โดนได้ก็น่าจะดีไม่อยากให้เรียนไกล
อยากให้อิ่มเป็นทหารมากกว่าจะได้ดูแลพี่สาวมันได้แล้วก็ย่ามันอีกคนนึง
ส่วนอนาคตตัวเองเนี่ยผมไม่ไม่เคยคิดอะไรเลยขอให้ครอบครัวผมมีความสุข
ผมยังไงก็ได้
ขอต้อนรับครอบครัวของปุริจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ
สวัสดีครับปู่ย่าคุณครูเด็กสวัสดีนะลูก
สู้มาตั้งแต่ อายุเท่าไหร่เนี่ยครับ
ย่าก็ไม่สบายครับตั้งแต่ย่าก็ไม่สบายมาก็ทำคนเดียวมาตลอด
น่าจะอยู่สี่ห้าปีนี้ที่ผ่านมา
แล้วตอนนี้ปู่ก็เลยต้องเป็นเสาหลักของบ้านเลย
มันต้องทำนะครับถ้าไม่ทำก็จะเอาอะไรให้ทั้งนี้ทั้งนั้น
กิน กัน ครับ ต้องทำ
ทำอะไรบ้างอะครับเห็นบอกว่าทำหลายอย่าง
ผมเอาทุกอย่างคอยได้ตังค์มา

รับจ้างรับโอนใครมาจ้างไป
ถ้าไม่มีใครมาจ้างผมก็จะไปหาโรงขายงมหอยเก็บผัก

โอ้โหไกล ไม่ใช่แค่ในระแวกพยุหะ ไปไกลถึงไหนปู่
สัมพันธ์เขตเพชรบูรณ์นะครับ อำเภอเมืองหรือหมอทอด ขี่มอไซ ปู่ไปยังไง
ไปประมาณร้อยโลอะคือคนนั้นน่ะเขาไว้
ใจกันเคยทำงานร่วมกันมา
เขาก็บอกให้ไปช่วยหยดน้ำอ้อยหน่อยหกสิบไร่

ตอนนี้ ปู่เนี่ยเป็นฝ่ายหา ครับ

แล้วก็ลูกหลานเป็นการตลาด

แล้วมีลูกค้าที่แสนดีด้วยคุณครูควาง
ย่าเป็นฝ่ายผลิตก่อนออกไปขาย

แล้วก็ล้างใส่ถุงช่างกิโลให้หลานไปขายค่ะ
แต่นี่เวลาที่ไปขายปลาล่ะ
เออเมื่อกี้นี้ย่าผลิตเสร็จแล้ว

แล้วก็ถ้าปู่อยู่ก็
ให้ปู่เอาขึ้นรถเอาไปขายที่โรงโม่ค่ะ
หนูก็จะไปด้วยไปขายค่ะ

บางทีเขาทำงานกันอยู่ในบ้านในช่อง

เขาก็จะบอกว่าปลาอะไรครับบอก
หนูก็บอกว่าปลาสร้อยปลานินค่ะ

ขายบัวค่ะฝักบัว แล้วก็ ฝักบัว สาย
เห็นบอกมีอยู่วันหนึ่งขายไม่หมดไม่ยอมกลับบ้าน บัวเหลือกี่กรัม มันเกิดอะไรขึ้นปู่เล่าสิ ร้องไห้ สองสามกรัมค่ะ ครับ ก็นั่งมอไซค์มาผมว่ามันเหลือนิดเดียวไม่ต้องขายแล้วกลับบ้านเถอะเหลือไปทำ
กินก็ได้เขาไม่ยอมเขาร้องไห้เขาจะขายหมด
ไมลูกบัวสองสามกรัมนี่มันมีความหมายกับเรายังไงลูก หนูอยากให้มันขายหมดอะค่ะเอาเงินมาให้

ถ้าขายหมดวันนั้นน่ะสองสามกรัมนั่นเป็นเงินเท่าไหร่อะลูก

เขาบอกกับทีมงานว่าสิบห้าบาทหนูไม่อยากทิ้งไป
มันมีประโยชน์มากเขาไปซื้อไข่นะนะ
แล้วซื้อกับข้าวมาทำให้ปู่กับย่ากินได้
เรื่องของเรื่องหนูอยากได้เงินมาใช่ไหมลูก

เพราะมันมีความจำเป็นกับครอบครัวเรามากอย่างนี้เหรอลูก

อีกหนึ่งอย่างที่ปูบอกว่าเขาจะไม่ขัดใจ
ถ้าในเมื่อหลานอยากจะตามเขาไป

เพราะว่าถ้าเราเป็นอะไรไปอะไรไป

เขาจะได้รู้จากวิธีการหากินต่อสู้ชีวิต

ปักดักนงดักหนูอะไรทำเป็นหมดแล้ว
ทำยังไงลูกเวลาดักหนูอะมันจะเป็นไม้ยังไงหนูทำยังไงลูกอิม
ไม้ยาวๆอย่างนี้ครับ แล้วมันจะมีกระดาษติดอยู่ข้างบนครับ
ยืดยางลงมาแล้วก็ม้วนบ่วงแล้วก็เอาท่อ อี วี ซี ที่ตัดแล้วมาเสียบกับไม้

แล้วเห็นบอกว่าในเรื่องราวชีวิตน่ะครูก็เป็นลูกค้าคนหนึ่ง

เวลาเด็กน้อยไปขายปลาอย่างนี้ ครูก็ซื้อ
ค่ะจะช่วยเหมาหมดเลยค่ะถ้าเป็นตอนช่วงเย็น
เพราะว่าน้องเขาจะได้ไม่กลับบ้านดึก
มีเรื่องเสนอทุนด้วยอะไรด้วยใช่ไหม
ค่ะถ้ามีทุนการศึกษาเพราะว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กใช่ไหมคะ
จะไม่ค่อยมีทุนมากก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีมามอบทุนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จะมีน้องอิมน้องเอ๋ยด้วย

ด้านการเรียนของน้องอิมน้องเอ๋ยจะอยู่ในเกณฑ์เรียนดีค่ะ
คือเมื่อครั้งล่าสุดเนี่ยค่ะมี แข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่หกสิบเก้า
น้องเอ๋ยไปแข่งที่ท่องทำนองสนอระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม
น้องเอ๋ยก็ไปแข่งขันในระดับกลุ่มน้องเอ๋ยได้ที่หนึ่งค่ะ
แล้วก็ไปแข่งขันระดับเขตน้องเอ๋ยได้ที่สองในสิบเก้าโรงเรียนนะคะ

ห่วงหลานนะสองคนที่มากที่สุดเงินทองเราก็ไม่ค่อยจะมี

ตอนนี้สุขภาพย่าเป็นไงบ้างครับ ปวดขาไปไหนก็ไปไม่ได้
เดินได้แต่รอบบ้าน ย่าไปหาหมอบ้างไหมครับ

ระวังจะเป็นหัวเข่าเสื่อมนะ

แต่ก็ไปตรวจหมอก็ยังไม่ตรวจ

วันนี้ถ้าเผื่อว่าปู่ได้ทุนไปต่อชีวิต
ปู่คิดว่าจะนำทุนนี้ไปทำอะไรก่อนครับ

เพื่อเป็นทุนการศึกษาของเด็ก
ปู่ก็ห่วงแต่เรื่องของการศึกษา

อยากจะเอาเงินไปให้ปู่
ซื้อรถซาเล้งใหม่

เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
มันต้องใช้เข่งข้างมัดข้างหลังไป
แล้วของมันก็ใส่ไม่พอค่ะ
แล้วหนูได้บอกความตั้งใจนี้กับปู่ยัง

แต่หนูว่าอยากให้ปู่มีซาเล้งก่อน
ต่างคนต่างห่วงใยซึ่งกันและกันนะครับ

ผมก็ขอให้ความรักนี้คุ้มครองนะครับ
และเป็นเกาะคุ้มกันครอบครัว
ให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับ

ขอบคุณมากครับสำหรับเรื่องราว

ที่ปู่มองเห็นรายการของเรา
คือโอกาสที่จะสารฝันของปู่ให้เป็นจริงได้นะครับ
ในการส่งเสียหลานของเขา
ให้ได้ไปถึงฝันของการศึกษานะครับ

เรามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของปูลิครับ
ด้วยการพิธีโจทย์คำถามทั้งหมดสี่ข้อ
เพื่อลุ้นทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
ผักสายบัวใส่ถุงจำนวนเจ็ดถุง
แล้วนำไปแขวนภายในเวลาสามนาทีครับ